ครั้งที่ สี่สิบหก เชียงรายเกมกันบ้างนะครับ

เหรียญรางวัลประจำการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ที่ได้ศิลปินชื่อดังอย่างอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายก็ออกแบบ
ก็พบว่ามีการนำเหรียญนะครับออกมาขายครับในโลกออนไลน์นะครับ
เรียกได้ว่ามูลค่าที่สูงถึงเหรียญละสามแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ
ขณะที่สัตว์นำโชคประจำการแข่งขันในครั้งนี้
เชื่อว่าแปลกกว่าทุกสนามที่ผ่านมา
เพราะว่ามีการนำเอาสัตว์ในตำนานพื้นเมืองอย่าง
แมงสี่หูห้าตามาเป็นมัสคอตในชื่อคำสุขครับ
งสี่หูห้าตานะครับก็เป็นสัตว์ประหลาดนะครับ
ตำนานของวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วนะครับ
เชื่อว่ากินถ่านไฟร้อนเป็นอาหารแล้วก็ถ่ายมูลออกมาเป็นทองคำ
ก็ทำให้มีนักกีฬาหลายคนนะครับที่เดินทางไปแข่งขันเนี่ย
ถึงกับบนบานขอเหรียญทองจากเจ้าแมงสี่หูห้าตาตัวนี้ด้วยครับ
แล้วก็ที่ถ้ำหลวงนะครับขุนน้ำนางนอน
ก็ถือว่าที่เป็นจุดที่เคยเกิดเหตุ สิบสอง
พบว่าก็มีนักกีฬาจากต่างถิ่นหลายรายครับไปบนบานขอเหรียญรางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งนี้ด้วยเช่นกันครับ